ที่ทนายอนัญชัยออกมาพูด อยากให้ดูช็อตนั้นจริงๆ
ว้าวหรือว้าลองดูค่ะ
นี่แหละค่ะช่วงนี้เลยเปิดประตูมาแล้วอ่า
แล้วก็ลงมาจากรถช่วงที่ทนายอนัญชัยชัยเดช
กับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
หัวหน้าพักเสรีรวมไทยแล้วก็อดีตผบตร.
ลงจากรถตู้สีดำแล้วก็ไปยื่นหนังสือ
กับฝ่ายรับเรื่องร้องเรียนสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปรับรามการทุจริตแห่งชาติ
หรือว่าปปชนั่นเองนะคะหลังจาก
ที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ท่านออกมาเปิดเผย
บอกว่าการยื่นหนังสือครั้งนี้ เพื่อที่จะเอาผิด
คุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
ในฐานะประธานคณะกรรมการข้าราชการตำรวจหรือว่ากตร.
และกรรมการกตรเก้าคนก็รวมทั้งหมดก็คือสิบคนนะคะ
เรื่องอะไรล่ะ กระทำการขัดรัฐธรรมนูญแล้วก็จะเอาผิด หนึ่งห้าเจ็ด ด้วย
เพราะว่าตามรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ย นายเศรษฐาเนี่ยจะต้องเลือก
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ขีดเส้นใต้ที่มีอาวุโสสูงสุด
แต่กลับเลือกพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้ที่มีอาวุโสลำดับที่สี่
คือทำไมไม่เป็นพลตำรวจเอกรอยอิงคภัยโรธ
สะท้อนให้เห็นว่าหากนายกรัฐมนตรีมีอำนาจแต่งตั้งผบตรเนี่ย
ตำรวจก็อาจจะทำงานให้กับนักการเมืองแทนประชาชน
โอ้ เรื่อง นี้นี่เดี๋ยวฟังหน่อยไหมคะ ฟังป๊าเสรีเมื่อวานนี้หน่อยค่ะ แต่พี่ น้อง แล้วก็นั้นในเรื่องค่าตอบแทน นะครับ
เมื่อตั้ง รัฐขั้นตอนอาวุโสได้ ก็พยายามเอาใจนักการเมืองแต่
ไม่สนใจพี่น้องประชาชน นอกจากจะลงโทษตามกฎหมาย
ต้องตัดสิทธิ์ ในการใช้สิทธิ์เลือกตั้งอีกสิบปีนะครับ
ผมเตือนไปก่อนหน้านี้แล้ว นะในเมื่อคุณเศรษฐาไม่เชื่อผม
ยังดื้อดึงนะ แล้วจะบอกให้ผม มีไมตรีได้ไง
นี่แหละค่ะตอนที่ป๊าเสรีให้สัมภาษณ์
แล้วทีนี้ฝากฝั่งทนายอนัญชัยมาเปิดเผยก็ยิ้มนะเมื่อวานนี้
แล้วก็บอกว่า big surprise ที่ทุกคนติดตามนี่แหละ
คือการถอนรากถอนโคนขั้นตอนที่มันไม่ถูกต้อง
ในการแต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ตามกฎหมายที่กำหนดไว้ก็คือยึดตามลำดับ
อาวุโสอายุราชการทีนี้พอแต่งตั้งจากการเสนอชื่อ
ของผบตรที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญเนี่ยมันก็จะเข้าข่าย
การทูลเกล้าเสนอสิ่งที่ไม่บังควรต่อสถาบัน
ก็เลยจะเตรียมดำเนินคดีในความผิดมาตรา หนึ่ง
กับผู้ที่เกี่ยวข้องกับการแต่งตั้งทั้งหมดด้วยนะคะ
เมื่อแต่งตั้งไม่ชอบและไปเสนอโปรดเกล้าเนี่ย
ผมอยากให้ทุกคนพิจารณาดูว่ามันบังควรหรือไม่บังควร
ถ้าไม่บังควรก็ว่ากันไปถ้าบังควรก็ว่ากันไป
เดี๋ยวให้ตำรวจพิจารณาแต่ทำแน่ครับ
ส่วนคดีแปดนายตำรวจลูกน้องบิ๊กโจ๊กเนี่ยนะคะ
ทนายอนัญชัยบอกว่าแม้บิ๊กโจ๊กแจ้งว่ายังไม่ได้แต่งตั้ง
ทนายอนัญชัยเป็นทนายความแต่นัยสำคัญเนี่ยก็คือได้ติดต่อมา
ให้ตนเป็นทนายความทำคดีด้วยวาจาคือคุยกันแล้วไง อ๋อ
คุยกันปากเปล่าไม่ได้มีหนังสือแต่งตั้งทนาย
แต่ก็ย้ำว่าตอนนี้เปลี่ยนห้องเต้เป็นพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์จะมารับผิดชอบคดีนี้แล้วเด็ดดอกไม้สะเทือน
ถึงดวงดาวที่ว่า หมายถึง ดาวบนบ่า ของนายตำรวจนั่นเองก็เลยถามคุณผู้ชมไงว่าไอ้ที่เรารอคอยนั่งนับวันรอตั้งแต่ปลายอาทิตย์ที่แล้วที่ดอมบอกว่า โห โอ้ โห เออเออ อืม
อยากให้ถึงอาทิตย์หน้าเร็วๆ big surprise big surprise คุณผู้ชมรู้สึกยังไงเซอร์ไพร
แล้วนี่จะถึงนายกเลยนะ